จากคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ที่ออกมาเนี่ย
ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
จะว่ายังไงและมีการดำเนินการยังไงต่อไป
ไปดูรายละเอียดกันที่นั่นเลยค่ะ

เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ให้ดูบรรยากาศนะคะนี่คือการเตรียมการแถลงข่าว
ซึ่งต้องจับตาดูค่ะว่าถ้าสารรัฐธรรมนูลมีมติออกมาแบบนี้เนี่ย
ลำดับต่อไปเนี่ยการโหวตเลือกนายก นะคะจะกำหนดการยังไงต่อไปนะคะ ใช่ อื
วันไหนนะครับก็ตอนแรกมีการคาดการณ์กันว่า

ค่ะ นูลได้มีคำวินิจฉัย
เรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะครับ
ในรายละเอียดของการวินิจฉัยก็พวกเราก็คงจะดูได้จาก คำ ประกาศของ ตุลาการรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยสรุปก็คือว่า ศาล ไม่รับ คำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปนะครับ
ในรายละเอียดนั้นก็อยู่ในคำประกาศคำวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อสารรัฐมนุนไม่รับคำร้องแล้ว
ก็ถือว่าสิ่งที่ทางรัฐสภา ซึ่งได้ ประชุมไปแล้วนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้โดยถูกต้อง
ไม่ขัดต่อสิ่งที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไป

ว่าในระหว่างข้อบังคับที่สภาปฏิบัติและลงมตินั้น
กับ พระราชบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้น
มีความขัดแย้งหรือไม่อย่างไร
ศาลไม่รับ ไปพิจารณานะ

สิ่งที่สภาทำไปนั้นก็สามารถดำเนินการต่อไปได้
เพราะฉะนั้นทางสภาผมก็ได้กำหนดเวลาว่า

ก็จะให้ฝ่ายกฎหมาย
และฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กับการประชุมรัฐสภา

ในรายละเอียดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ

ทางรัฐสภาจะดำเนินการต่อไป

และกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรี
เมื่อฝ่ายกฎหมายได้ประชุมเรียบร้อยแล้ว
ก็ทางประธานรัฐสภาก็จะได้ประชุม

ซึ่งประกอบด้วย วิปของวุฒิสมาชิก
แล้วก็ วิปของสภาผู้แทนราษฎร

เพื่อประชุมจะได้หาข้อสรุปว่า
การประชุมซึ่งผมได้กำหนดไว้แล้วนะครับ
ก็คงจะออกระเบียบวาระได้
หลังจากที่ ฝ่ายกฎหมาย ได้ ได้ให้ความคิดเห็น

แล้วก็ก็จะเชิญสมาชิกรัฐสภา

ในวันที่ยี่สิบสองครับตามที่เคยได้กำหนดไว้ว่า
ถ้าคำวินิจฉัยมาให้เราปฏิบัติงานต่อไปได้
โดยไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใด
เราก็จะประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง
ซึ่งผมได้หารือ กับ ประธานวุฒิสภา
เรียบร้อยแล้วเพราะว่าต้องขอวันที่วุฒิสภาประชุม
คือวุฒิสภานี้จะประชุมวันจันทร์กับวันอังคาร
ส่วนสภาผู้แทนราษฎรนั้น จะประชุมวันพุธกับวันพฤหัส
แล้วก็เห็นว่า วันอังคาร น่าจะ สอดคล้องกับความพร้อม
ของ วุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พร้อมกับเราสามารถจะออกหนังสือเชิญประชุมได้ตามกำหนดเวลา
คือไม่น้อยกว่าสามวันครับ

ติของคุณโรมนะคะจะยังไงคะ
ยติของคุณโรมก็เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลแล้วนะครับ
ก็ต้องหารือต่อไป ว่า จะดำเนิน
คือยัตติก็อยู่ในวาระก็ฝ่ายกฎหมายก็จะเสนอ
พร้อมกับต้องหารือในที่ประชุมหรือหารือกับตอนที่ประชุมวิปสามฝ่ายเขา
ว่าคุณโรมหรือ สมาชิกสภาผู้แทนพรรคก้าวไกล
ก็จะเข้าประชุมด้วยว่าจะดำเนินการอย่างไร

เพราะขณะนี้คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญออกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงจะทบทวนอย่างไร
ก็คงต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น
แต่ยติเขายังอยู่ครับ

โดยเฉพาะตอนหารือวิปสามฝ่าย
วันที่ สิบแปด สิบ วันศุกร์ที่ สิบแปด เวลา สิบโมงครับ
ก็หารือเรื่องนี้ด้วยครับ
สำหรับ รัฐสภาก็มีหน้าที่ในการจัดการประ
ชุมที่จะให้สสและสวมา

แล้วก็จะพยายามทำ

เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อไม่ได้เป็นปัญหาต่อไป
ส่วนว่าจะเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสอง หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุม ของรัฐ
สภาครับ อาจารย์ครับที่มีสวอยากให้แคนดิเดตนายกแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
มันสามารถแสดงในรัฐสภาได้ไหมครับ อันนี้
ในข้อบังคับ การประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
ไม่ได้กำหนดไว้ว่าผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
ตามที่รัฐมนุนกำหนดไว้นั้น ต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ด้วย
แล้วก็ในการเลือกคราวที่ผ่านมาปีหกสอง
ก็มีผู้เสนอสองท่านตามรัฐมนุนก็
เนื่องจากเป็นบุคคลไม่ใช่สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทั้งสองท่าน
ก็ไม่ได้มาแสดงวิสัยทัศน์
ก็ ในข้อกฎหมายผมต้องหารือในวันพรุ่งนี้อีกที
ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่เราต้องหารือฝ่ายกฎหมายว่า ถ้า
ถ้ามีการเสนอ ให้เข้ามาแสดงวิสัย
ในฐานะที่เป็น เรายังไม่ทราบเลยว่าคนที่เสนอชื่อนี่จะเป็นบุคคล
ในสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรนะหรืออยู่ในสภาเนี่ย
หรือเป็นบุคคลข้างนอกก็ต้องให้เตรียมทั้งสองทั้งสองแนวทางไว้
แล้วก็ในวันประชุมคงจะได้ชี้แจงว่า
ในแง่ข้อบังคับในแง่กฎหมายรัฐมนูล
และตัวผู้ที่เสนอชื่อนั้นเขาอยู่ในที่ประชุมนั้นหรือไม่อย่างไรครับ
ไม่สามารถกำหนดได้แต่เมื่อรัฐธรรมนูลไม่ได้กำหนด
ข้อบังคับไม่ได้กำหนดก็ขึ้นอยู่กับสภาว่า

อย่างไรครับ ข้อเรียกร้องของสมาชิกส่วนใหญ่มันมันสมเหตุสมผลไหมคะว่าเขาก็อยากจะฟังที่
ของนายกรัฐแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อยู่ที่ไหน ถ้าเขาอยู่แล้วเขาพร้อมจะแสดงวิสัยทัศน์ก็

ส่วนว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่นะเพราะเสนอชื่อ
มันคงจะไม่ไม่สะดวกนะครับ
เพราะในปีที่แล้วในปีหกสอง

แล้วจริงได้สอบถาม

ในการเลือกนายกดีนั้น
ทำไมไม่ได้กำหนดเหมือนกับเลือกประธานสภา
ก็ได้รับการชี้แจงเบื้องต้นว่า
เดิมกำหนดว่า
แต่ภายหลังที่ประชุมของผู้ร่างข้อบังคับ

การเลือก นายกรัฐมนตรีตามข้อบังคับ
ของรัฐสภาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้

ที่ไม่อยู่ในห้องประชุมของรัฐสภา

แล้วรัฐมนุนก็ได้กำหนดว่าให้เสนอบุคคล ภายนอกได้
ตามที่ รัฐธรรมนูลได้กำหนดไว้
ก็ที่ประชุมของผู้ร่างมีเจตนารมณ์เลยนะว่า
ไม่ควรจะมี การแสดงวิทัศน์สำหรับเลือกนายกรัฐมนตรี
โดยเหตุผลต่างซึ่งคงจะ ได้มีการ
นำข้อกฎหมายนี้และหารือในวิบสามฝ่ายด้วย
ก็อยากให้เรียบร้อยครับไม่อยากให้มันมีประเด็นค้างคา
แล้วก็ยืดเยื้อการประชุมออกไปโดยที่ไม่ไม่จำเป็นนะครับ
ครับโอเคนะครับครับขอบคุณมากครับ